เลยนะคะฆ่าได้แต่หยามไม่ได้จริงกับข่าวนี้นะคะ เอา
เพราะว่าพี่โอ้เขาประกาศชัดออกสื่อเลย
ว่าน้องจันจิแฟนเขาห้ามชมใครว่าหล่อเกินกว่าพี่มาริโอ
คือเรื่องของเรื่องก็คือพี่โอ้เนี่ยเขาไปออกรายการ

เมื่อวานนี้นะคะเพราะเอิญว่าเจอนุ่มมาริโอเขามาเปิดตัวละครละครเขาเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยถามความรู้สึกกันนิดนึงนะคะว่ามันเป็นยังไง
เล่าสิคือโกรธจริงหรือเปล่าค่ะ
คือโอ้บอกว่าจริงแล้วพี่ผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกนะ
แต่เอาจริงคือผมมันก็หล่อแล้วนะ
หมายถึงว่าตัวมาริโอนะเรื่องความหล่อผมเนี่ยยอมไม่ได้

อาโอบอกแบบนี้ค่ะส่วนเรื่องคลิปที่เต้นคู่กับสาวจันจิค่ะ ปล่อยออกมาแป๊บเดียวคุณผู้ชม ประเทศ
โอ้โห เอฟ ซี ถูกอกถูกใจยอดวิวทะลุหกล้านวิวไปเรียบร้อยค่ะ
โอ้ก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะบอกด้วยนะคะว่าเอาล่ะถ้าโอกาสหน้าได้เจอจันจิอีก
เดี๋ยวจะเต้นมาให้ดูอีกนะไปฟัง เสียงโอ้หน่อยค่ะ เออ
ก็ดีใจครับคนชอบก็โอเคครับพี่ผมชอบเพลงนี้อยู่แล้วด้วย

จริงๆน้องเขาจะเต้นอยู่แล้วผมก็เลยแต่ว่าก็เลยขอแจมหน่อยเพราะว่าชอบเพลงนี้อยู่แล้วเพลงเป็นเพลง ฝรั่งอะไรเงี้ย
ไม่กี่เทคครับ ใช่ครับเพราะว่าพื้นฐานเราก็แน่นอยู่
พูดเล่นแซวขำมากกว่าครับไม่ได้มีอะไร
ว่าแบบคนนั้นหล่อคนนี้หล่อ

การเราไม่ได้เราไม่เราฟังไม่ได้

แถวหมู่บ้านผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะ มีมีชื่อเสียงอยู่ ครับพี่ จ้ะ
อะไรไปเรื่อยอะพี่ แต่โอ้หล่อจริงนะเมื่อวานไปเจอน้องอยู่ น่ารักนะตอบคำถามเอาใจนัก
มาร่วมงานเดียวกันค่ะสาวคิมเบอรี่บอกเลยว่าราศีโอ้โหออร่าว่าที่เจ้าสาวจับเลยคุณผู้ชม
คราวนี้สาวคิมเขาก็เปิดเผยสถานที่แต่งงานแหละ

เฉลยสักทีค่ะก็คือจะจัดงานแต่งที่ประเทศอิตาลีค่ะ
คือก็บอกเหตุผลนะคะว่าที่เลือกที่นี่เพราะว่าชอบนี่แหละค่ะ

หลังจากที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการรายการหนึ่ง
บอกว่าเขาบอกว่าคิมเนี่ยคือสมบัติล้ำค่าในชีวิตเนี่ยค่ะ
ได้ยินแบบนี้เนี่ยสาวคิมเขาจะรู้สึกยังไง
ไปฟังคนเขาหวานใส่กันคุณผู้ชมมันหวานหวาน

ก็บอกประเทศเนาะก็คือเป็นอิตาลีค่ะ
อันนี้จะจัดงานวันเดือน September

อย่างที่บอกค่ะว่าตอนแรกเราอยากจะแต่งที่เยอรมันนะคะ
ก็คือบ้านเกิดเราแต่ว่าช่วงที่เราได้เลิกอะ
มันเป็นช่วงที่มันหนาวมากเลยค่ะ
เราก็เลยแบบอ้าวที่ไหนดีที่แบบ
จะรู้สึกว่าได้อยู่กับทุกคน
แบบแล้วก็เป็นงานเล็กแต่อบอุ่นอะไรอย่างนี้
ก็อยู่ในยุโรปนี่แหละแต่ว่าก็เลยเลือกเป็นอิตาลี
เพราะว่าดูยังไงก็สวยแล้วก็โรแมนติกมากเลยค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะพูดคำนั้นออกมาค่ะ
พอดูก็น้ำตาคอเลยค่ะ

แค่ว่าเออรักอะไรอย่างนี้ปกติ
ก็คงเป็นทุกอย่างจริงค่ะ

แม่นะคะ ถ้าเราเป็นคิมเราก็เขินแทนจริงๆ

นั้นน่ะ แต่ฉันเคยพูดแบบนี้ให้ผู้ชายคนนึงนะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ?
จะเป็นของขวัญให้ยูที่ล้ำค่าที่สุดในทุกปี

นั่งอยู่เนี่ยทุกวันนี้ โอ้ยไม่หรอกจังหวะชีวิต